เหตุการณ์เมื่อวานนี้มีญาติแล้วก็ครอบครัวของผู้เสียชีวิตไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิต
ก็คือผู้เสียชีวิตที่ชื่อว่าจ่าเอกวรากุลจำรัฐเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะครับ
นี่ก็นำภาพถ่ายใส่เครื่องแบบทหารเรือมาญาติก็มานะฮะจ่าเอกวรากุลจำรัฐผู้เสียชีวิต
อายุ สามสิบสอง ปีนะฮะก็สังกัดอยู่หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งของกองทัพเรือครับ
นะฮะเป็นหนึ่งในสิบสามศพที่เสียชีวิตทันทีในจุดเกิดเหตุ
เมื่อวานญาติก็มีการนิมนต์พระสงฆ์จากวัดรังศรีสุนทรไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณครับนะครับ
ก็ไปทำอยู่ที่บริเวณหน้าร้านเลยญาติก็ให้น้องชายนั่นแหละ
คนที่เป็นเสื้อสีดำเนี่ยคือน้องชายของจ่าวรากุลเนี่ย
ถือรูปมาตั้งแล้วก็เรียกกลับบ้านนะ
ลูกกับแม่รออยู่นะ นะครับโอ้เป็นภาพบรรยากาศที่ใจจะขาด ค่ะ
นะฮะญาติเองก็ต้องเข้มแข็งที่สุดเท่าที่สามารถทำได้นะครับ
แล้วก็พากันมานิมนต์พระมาแล้วก็มีสายสินมา
ให้น้องชายถือรูปเข้าไปด้านในนะครับทุกคนพระนักข่าวต่างเอง
ก็ที่ไม่เกี่ยวข้องก็อยู่ด้านนอกนะภาพบรรยากาศมันก็โอ้มัน
โศกเศร้าอะเนาะ ไม่มีใครอยากจะให้
เกิดขึ้นสุดท้ายแล้วก็นำรูปแล้วก็รีบหันหลังออกมาจากร้าน
แล้วก็ใส่รถแล้วก็เดินทางกลับไปที่บ้านเกิดทันที
พยาบาลตำรวจครับหลังจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลเสร็จแล้วเนี่ย
ญาติญาติก็เดินทางไปทยอยมารับศพผู้เสียชีวิตแน่นอนนะฮะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า

ก็นั่งเคาะโลงเรียกวิญญาณลูกกลับบ้านแล้วครับ
ค่อยนำศพใส่โลงใส่รถของมูลนิธิไปทีละศพทีละศพ
ภาพบรรยากาศไปดูเขาเคาะเรียกคนที่เขารักกลับบ้านกันหน่อยครับ
เคาะแล้วก็เรียกแม่มานะ

อันนี้เป็นแม่เขาเคาะแล้วก็บอกลูกเขานะครับ
คุณพ่อที่เป็นพ่อของผู้เสียชีวิตคนหนึ่งข้าง
การที่ไปเคาะลงเรียกลูกชายกลับบ้านเนี่ย
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ดำเนินการผ่าพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลยืนยันว่าเป็นลูกเนี่ยนะครับ
ที่โรงพยาบาลตำรวจเรียบร้อย
เมื่อวานก็เดินทางไปรับเหมือนกันคุณพ่อคุณแม่

ทุกคนก็โศกเศร้าเสียใจรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะอะไรคุณผู้ชม
ทุกคนที่เสียชีวิตล้วนเป็นเสาหลักของครอบครัว
มาทำงานต่างจังหวัดต่างที่ต่างทางต่างบ้านต่างเมือง
บางคนเพิ่งจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้
บางคนอย่างที่เป็นมือเบสเพิ่งจะได้รับการประกาศเลื่อนยศในวันนั้น
บางคนเนี่ยมารับงานพิเศษเพื่อที่จะเป็นรายได้เสริม
บางคนนักร้องก็ไปร้องแทนเขา
บางคนเสียชีวิตในวันเกิดตัวเอง
บางคนไปฉลองกับเพื่อนเป็นสิบคนและเพื่อนในกลุ่มเดียวกันเสียชีวิตกันไปหลายคน
ลูกเล็กก็หลายคนเหมือนกัน ถูกต้อง
อย่างแม่ของน้องอิ่มที่เป็นนักร้องที่เสียชีวิตในกองเพลิงเนี่ยนะฮะ
เมื่อวานมีการนำรองเท้าผ้าใบสีขาว
เพราะว่าเป็นรองเท้าคู่ใจของเขา
เตรียมมาใส่ให้กับร่างของลูกชาย

คุณแม่บอกว่ารองเท้าคู่นี้เอามาให้เนี่ยเพราะอะไร
อยากให้ลูกชายมีอะไรที่เขารักติดตัวไปบ้าง
ก็เลยเอารองเท้าคู่นี้มาใส่ให้
นะครับขณะที่อีกหนึ่งท่านก็คือแม่ของน้องกั๊ก
คุณผู้ชมน้องกั๊กเนี่ยอายุสิบเจ็ดปีที่เสียชีวิตคือผมไปดูในติ๊กต๊อกนะคุณแม่เขาแบบ ร้องไห้ร้องห่มอัดคลิปลงติ๊กต๊อกอะครับ
ไม่ควรจะมาเป็นลูกวัยสิบเจ็ดปีที่ต้องมาเสียชีวิตแบบนี้นะคะ
เมื่อวานเดินทางไปรับศพลูกชายที่วัดสัตหีบ
นำไปประกอบพิธีที่วัดเรียบร้อยด้วยความโศกเศร้าเสียใจ
แม่บอกว่าแม่ไม่รู้เลยว่าลูกออกไปเที่ยวกับเพื่อน
จนเกิดเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้น
มารู้อีกทีคือเช้าวันถัดมา
ไม่โทษใครเพราะเหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิด
แต่ความรู้สึกยากเกินกว่าจะทำใจเพราะลูกเพิ่งจะอายุ๑๗
ไม่เกิดกับใครก็คงจะไม่รู้ว่าความรู้สึกมันเป็นยังไง
ต่อให้มีเงินมากเท่าไหร่ก็แลกกับความรู้สึกและการสูญเสีย
ที่แม่ต้องเสียลูกไปไม่ได้

อะไรอย่างนี้โอ้โหเห็นแล้วก็แบบเราก็เสียใจไปด้วย
คือน้องเองเนี่ยชื่นชอบวงดนตรีที่เล่นประจำอยู่ที่ผับแห่งนี้ด้วย
ก็เลยจะเข้าไปชมดนตรี
ใช่เราเสียใจกับทุกครอบครัวที่เสียชีวิต
และขอให้คนที่รักษาตัวอยู่หาย